ชวนกันดูภาพนี้หน่อยเขาบอกหลอนเหลือเกิน
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวหน้าวัดวัดสะเกดที่ตะมนต์ลมเก่า

แล้วข้างบนนี่เขาบอกดูให้ดีนะ

เหมือนมีคนผมยาวประบาชุดคลุมสีขาว

คนเขาบอกคนเนี่ย เนี่ยขอขอเพลงอีกทีนึง

ไอ้รถเนี่ยไม่เป็นไรมันอาจจะเป็นทางลาดเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูข้างบนนี้

เพราะว่าเขาจะอยู่กับเราอีกนานผู้หญิงคนนี้ โอ้อยู่นานเลยเหรอคะ

เพราะจะมีผู้ชายอีกคนนึง
นอนอยู่ด้านหน้าห้องห้องพักแถวนี้

เห็นไหม อ่าแล้วเขาลุกขึ้นมา อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว

แล้วเขาก็ล้มตัวลงไปนอนต่อ

เข้าไปอีกอีกเหรอคะเดี๋ยวมีเก้าอี้อีกเออเอายังไงล่ะเนี่ย

ผู้หญิงข้างบนดึงขึ้นไปหรือเปล่า

ปีนหลังคาเลยเหรอ แต่เห็นไหมเก้าอี้มันแกว่ง
ตายแล้วไม่รู้จะดูวงกลม ไหนก่อน เหรอ นี่มันหน้าวัดนะนี่มันหน้าวัดนะ เออ แล้วเก้าอี้มันก็ลอยลงมาวางอยู่กับพื้น พี่อุ๋ย เชื่อดิมันมีเชือกเพราะเก้าอี้มันแกว่งเนี่ยมันเหมือนการหย่อนเชือกเฮ้ย นี่นี่

เพื่อนแน่ เขาก็ส่องหา ก็ไม่มี ท่านผู้ชมช่วยกันดูต่อนะฮะ
นี่หน้าวัดสะเกดนะครับตำบลลมเก่าอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ นอนต่อก็ได้ไม่เห็นมีอะไรเลย อ่า อืม
เก้าอี้มันลอยอีกแล้ว ใช่ นี่ มันลอยอีกแล้ว อีกเป็นครั้งที่สองเหรอคะ อุ้ยอุ้ย เออนี่ ดึงแรงนะ เนี่ย
ผู้หญิงคนนั้นก็ยังอยู่ หรือจะผู้ชายหรือใครไม่รู้เอาเป็นว่า
ผมยาวยาวประบ่ามีชุดคลุมสีขาวขาว คือเห็นสีขาวแต่ว่าแบบไม่เห็นผมไง
แต่รถรถเด็กมันเคลื่อนไปแล้วนะตั้งแต่ตอนแรกไปแล้ว หายไปแล้ว
นี่เห็นไหมฮะ นี่พอเก้าอี้มันลอยขึ้นมาเองเนี่ยมันก็ตกมาที่พื้นอีกรอบนึง อ๋อ
แล้วเขาก็มาฉายไฟอีกทีนี้ฉายไฟดูอะไรไม่มีเขาก็ทีนี้เขายกน้ำขึ้นมาดื่ม
อ่ายกขวดน้ำขึ้นมาดื่ม อ่า พอพอดื่มแล้วเหมือนกับ เออ อุ้ยเก้าอี้ล้ม
เขาก็อาจจะเนี่ยวางของวางของเอาเก้าอี้ไปเก็บไปตรงนู้นก็ได้
อาจจะไม่ได้สังเกตด้วยว่ามันเลื่อนหรือเปล่า พอดื่มน้ำรอบนี้ นอนต่ออีก
อ่านอนต่ออีกอืมแต่ร่างที่เนี่ยอันนี้เริ่มเคลื่อนแล้วเห็นไหม
จากที่ยืนอยู่เฉย อ่าเริ่มเดินแล้วเริ่มเดินแล้ว เหมือนเดิน
หรืออาจจะมองว่าเก้าอี้ไปไหนวะ อะไร อีกเนี่ย เฮ้ย เออ เออ เก้าอี้หายไปไหนล่ะ
มันผิดทิศอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เออเริ่มเดิน สลับกันหลอนอะ
อะไรอะไรอะ อยู่ดีดีเสือที่ผู้ชายคนนี้นอนอยู่
มันพับขึ้นมาคลุมร่างเขาเฮ้ยเฮ้ยดูสิ เออ มันอะไรเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ก็ดิ้น เดี๋ยว ขำได้ไหมเดี๋ยวคุณผู้ชมว่าอีก
ว่ามันหน้าสิวหน้าขวานห้ามขำอะ แล้วเขาก็ดิ้น
เห็นเท้าเขาแกว่งไปแกว่งมาอยู่เนี่ย ดิ้นจนหลุดออกมา แล้ววิ่งเลยฮะ
เดี๋ยวดูตอนเขาดิ้นหลุดออกนี่นี่ เออเอาไปเอาแล้ว
ไปดีกว่าเว้ย ไปดีกว่า อ้าว เรื่องราวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ไม่ไหวแล้ว
มีคนเอาคลิปนี้ไปลงในเพจเฟซบุ๊ก ในเฟซบุ๊คของคุณชัยยง ค่ะ
ลงพื้นที่ให้ก็ได้ ลงพื้นที่ไปเลยนะฮะ หน้าวัดสะเกต ไป
ไปเจอชาวบ้านที่ขายผลไม้อยู่แถวนี้เอาคลิปให้ดูกัน
ชาวบ้านบอกโอ้โหนี่แชร์กันอยู่เยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
แต่เอางี้ดีกว่าไอ้ตรงที่เขาบอกบอกว่าอยู่ตรงหน้าวัดสะเกตที่ลมเก่าเพชรบูรณ์เนี่ย

ต่อให้กลางคืนเนี่ยร้านขายผลมงผลไม้อะไร ปิดอะไรกันแล้วเนี่ย
ไม่มีบ้านเหมือนที่เห็นในคลิปเลย มีแต่ตลาดแล้วก็ร้านขายของ
ฉากที่มาจับโป๊ะได้เนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นตอนที่เสือม้วนเข้าไป
คุมคนที่นอนอยู่บนพื้นนั่นแหละครับ ซึ่งลักษณะอย่างนี้ถ้าคนตกใจ
ถ้าเป็นลักษณะถ้าเป็นอาจารย์ออสนะฮะแค่กระตุกครั้งแรกนี้ก็หลุดแล้ว นะครับ
ก็คือเราต้องตกใจอย่างมากแล้วก็เราก็กระตุกครั้งแรกแล้วก็หลุดแล้วนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการตัดต่อที่ เกือบจะใช้ได้นะครับ
ส่วนนี้คืออาจารย์ออสที่มาช่วยวิเคราะห์ให้เรานะฮะ
อาจารย์ออสบอกว่าถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยมันมีความผิดปกติ
โดยเฉพาะตอนที่เสือมันพับเข้ามาคลุมตัวค่ะอ่า
อาจจะเป็นภาพแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยไปส่งไปสร้างคลิปอะไรกันหรือเปล่า
แล้วสถานที่ตรงนี้ชาวบ้านบอกไม่มีด้วย ค่ะ
อ่าตรวจสอบพิกัดอะไรที่ระบุแล้วเนี่ย
นายกเทศมนตรีตำบลหล่มเก่าบอกว่าไม่พบมุมกล้องตามคลิปนี้เหมือนกันนะครับ
เชื่อว่าอาจจะไปหาถ่ายจากไหนอะไรยังไง แล้ว เอามาบอกพิกัดอะไรอย่างเงี้ย
กระโดดอะไรอะ ไม่รู้
นั่นน่ะยกขาสูงเหมือนกันนะ อ๋ออาจจะเอาไว้ดึงเก้าอี้เหรอ
แต่เก้าอี้เขาดึงขึ้นดึงลงเนี่ยเอาเป็นว่าก็เนี่ยแหละก็คือทางพื้นที่เขาบอกเขาไม่มี
โดยเฉพาะตอนคลุมเสืออยู่ดีเสือมันมาคลุมอะแต่ความจริงมันอาจจะเป็นภาพแบบ
ผูกแบบดึงรูดมาได้อะไรอย่างนี้ไหมอืม
ชอบจังหวะยกขาสูงตอนวิ่งออกมามีอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เขาจะยกขาสูงไงเนี่ยอ้อมยกขาสูงเลยนะเห็นไหม